คุณผู้ชมครับการเมืองไทยช่วงนี้เนี่ยมันจะมีความเคลื่อนไหวอยู่สองสามอย่าง

เพื่อจะให้ปลดล็อกเรื่องของเงื่อนไขการเป็นสมาชิกพักก่อนลงสมัครเลือกตั้ง
หรือภาคการเมืองก็เริ่มเดินสายลงพื้นที่กันแล้ว

พลังประชารัฐวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็มีคนที่เคยออกจากพักไปแล้วก็กลับมาอยู่พักเดิม
พลังประชารัฐเนี่ยวันนี้ก็มาเจอเจอกันเยอะแยะนะฮะรวม
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ฟังเถียงร้อยเอกธรรมนัฐหน่อยนะฮะ
บาทของท่านอีกครั้งในพรรคพลังประชารัฐจะเป็นดีลการเมืองกับอีกขั้วทางการเมืองไหมคะ มีคนจับจ้องเรื่องนี้มากผมว่ามันไวเกินไปที่จะไปคุยเรื่องนั้นนะครับตอนนี้ทำให้พี่น้องได้
ส่วนรวมไทยสร้างชาติวันนี้ก็คึกคักนะฮะ
อย่างที่ทราบรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
หลายคนมาจากแกนนำกปปศนะฮะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นี่วันนี้
รวมไทยสร้างชาติเปิดตัวสองแกนนำนปชในอดีตนะฮะ
คุณสมหวังอัศราศีและคุณยศวริชชูกล่อมหรือว่าเจ๋งดอกจิกนะฮะ

ผมก็เล็งและก็พยายามตรึกตรองและพยายามคิดอยู่ตลอดเวลาว่า
พรรครวมไทยสร้างชาติน่าจะเป็นพรรคการเมืองที่ จะเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลในคราวหน้า
คาดว่าอย่างนั้น โดยดูหลายๆมิติหลายๆบริบทแล้ว
พรรครวมไทยสร้างชาติ ผมไม่ได้มองไปที่ตัวพลเอกประยุทธ์ที่เป็นนายกนะครับ
ผมดูภาพรวมของพรรค
นี่ผู้สื่อข่าวของเราบอกคุณอนุทินก็รอให้หมดเวลาราชการก่อนนะ
ค่ะ จะได้เดี๋ยวจะหาว่าแหม
เอาลองฟังปราศัยใหญ่ของคุณอนุทินหน่อยนะฮะ
ส่วนพักชาติไทยพัฒนาของคุณวราวุฒิศิลปะอาชานะครับ
วันนี้ไปกับพี่สาวคือนางสาวกัญจนานะฮะ

อนุสวรีของคุณบรรหารนะครับคุณพ่อนะครับ
เพื่อเอาเลิกเอาชัยก่อนเปิดปลาใสใหญ่
ที่ลานศาลเจ้าพ่อหลักเมืองที่สุพรรณบุรีฮะ

ตรงนี้ต่อหน้าพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณ
ต่อหน้าดวงวิญญาณของพ่อบรรหารศิลปะอาชาและ

จะให้ชาติไทยพัฒนาไปยุบรวมกับใคร
รอให้ดินกลบหน้าวราวุธไปก่อนเถอะ